และวันนี้เช่นเดียวกันค่ะเมษายนเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มต้นวันคัดเลือกทหารนั่นเองค่ะ
แน่นอนเราก็จะได้เห็นหัวนมชมพูอุ้ย
ชาติ ใช่นะคะ วันนี้เราเลยสรุปรวบรวมนะคะ ศิลปิน
เพราะว่าเขาจะต้องจับแล้วใช่นะคะปีที่แล้วเนี่ยผ่อนผันเป็นปีสุดท้ายนะคะ
ก็น้องเจมส์มาเนี่ยจะไปกันนะคะก็ไปลุ้นกันเลยค่ะคุณผู้ชม

ส่วนอีกคนนึงก็คือปอเช่ศิวกรหรือว่าปอเช่นายใบนายนะคะ
ซึ่งตอนเช้าก็ไปผ่อนผันแล้วตอนเย็นไปงานอีเวนต์ค่ะ
มากันต่อที่วันที่ สาม เมษายนค่ะที่ต่างจังหวัดนะคะ
ก็ลูกทุ่งค่ะคุณอาร์ตอัศนัยที่กาญจนบุรีคนนี้ค่ะ
ตามมาติดกับพระเอกใหม่นะคะวิกหมอชิดคุณเข้มหัสวีค่ะ
ที่บึงการค่ะแล้วก็นักร้องเสียงคุณภาพคุณนนท์นะคะ
ด้านพระเอกวัยรุ่นนะคะคุณแบงค์ทิติค่ะ
เมษายนเจอกันค่ะหรือว่าแบงค์ฮอร์โมน
มีคิวรายงานตัวที่ขอนแก่นค่ะ
วันที่เก้าเมษายนนะคะก็มีหลายคนเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นก้าวจีรายุนี่รู้สึกว่าจะต้องจับใบดำใบแดงละ
เพราะว่าน่าจะหมดหมดเขตแล้ว

พระเอกลิเกสอนรามน้ำเพชรกับเพื่อนสีของเขาซีดีกันทีนะคะที่อายุทยาค่ะ
ปิดท้ายวันที่ สิบ เมษายนค่ะ ตรงๆคลิปหลุดคุณผู้ชมนะคะ
แน่นอนค่ะจะกลับบ้านเกิดจังหวัดมหาสารคามไปรายงานตัวแล้วก็ใช้สิทธิ์ผ่อนผันนั่นเองนะคะ
ส่วนคุณมิคทองระยะค่ะก็เดี๋ยวจะปลดประจำการแล้วนะคะ
พระเอกวิกหมอชิดนะคะก็รู้สึกจะเป็นปลายเดือนนี้แหละค่ะ
แล้วก็จะได้มาเล่นละครให้ได้ดูกันแน่นอนเลยค่ะ
จ่อรอฉายกันอยู่รอถ่ายกันด้วยอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ